ได้เวลาแล้วเด้อ ได้เวลาดำนาแล้วเด้อ
มาซอยข่อยนี่เห็นบ่หน้าข่อยหลายหลาย

ได้เวลาดำนาแล้วแต่ดำนาต้องมี
น้ำน้ำมาจากไหน
มาจากฝนแต่บางพื้นที่บ่นว่าฝนยังไม่มาเลย
อะเช็คให้หน่อยว่าฝนหายไปไหน
ร่องฝนเลื่อนขยับขึ้นไปจากภาคเหนือไง
หลายพื้นที่ต้องลุ้นกันหน่อยนะว่าฝนจะมาหรือเปล่า
แต่ประเทศไทยยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไง
ที่พัดพาความชื้นมาเป็นฝนได้
เช้าเช้าไม่มีฝนอีกแล้ว
ก่อตัวในทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งอันดามันและอ่าวไทยตรงนี้
หลังจากนั้นหลังเที่ยงไปนิดหน่อย
บ่ายโมงบ่ายสองค่ะฝนเริ่มขึ้นแล้วที่บริเวณ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก

แต่ไม่ได้ตกหนักตกนานแล้วสิ

ภาคอีสานช่วงดึกค่ะช่วงสองทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
ฝนจะตกแรงระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ฝนแบบนี้ลดลงแล้วคลื่นล่ะ

โดยเฉพาะฝั่งอันดามันตอนบนแบบนี้นะคะ
สีชมพูสีม่วงเนี่ยสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะ

และจุดนั้นแสดงว่าเป็นจุดที่มีฝน

ไทยตรงนู้นนะคะตอนบนสูงได้มากกว่าสองเมตร
ใครที่ไปเที่ยวเล่นน้ำตอนนี้อย่าเพิ่งลงน้ำนะจ๊ะ

เพราะอุณหภูมิไม่ร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิโอเคอยู่นะคะ
แต่แค่ไม่มีฝนลงมาเท่านั้นเอง